ดูเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้ก็กลางเหมือนกัน

ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ค่ะ

วิทยาโพจันนาอายุ สี่สิบแปด ปีน่ะเล่าให้ฟังว่าจริงๆเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจนถึงวันนี้ก็ผ่านมาประมาณสองอาทิตย์แล้ว
แต่เรื่องมันยังไม่ได้คืบหน้าเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี หกสี่ ปีที่แล้วนะคะ
ซึ่งผู้ชายในภาพนี้เขาคือในไหมในไหมพรมเมืองขวาอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นอดีตลูกจ้างที่เคยทำงานอยู่ที่ฟาร์มนี้
แล้วเขาก็ลาออกไปไปเปิดกิจการขายหมูเป็นของตัวเอง
ช่วงเดือนมีนาคมปีหกสี่
ทีนี้ตัวในไหมเนี่ยนะเขาขับรถกระบะมามาจอดที่ฟาร์ม
แล้วก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นการต้อนลูกน้องของนายวิทยาเจ้าของฟาร์มเนี่ยนะ
ให้มารวมกันแล้วก็มีการถามกับลูกน้องในคลิป
ซึ่งลูกน้องในคลิปเนี่ยเขาทำหน้าที่ขายหมู
ซึ่งเขาอ้างแบบนี้ว่าเขาสั่งหมูป่าไปตัวนึง
ราคาเนี่ยพันสามเอาไซส์ใหญ่สั่งกับแฟนของในไหม
แฟนในไหมเนี่ยนะทำงานอยู่ที่ฟาร์มนี้แหละ

แต่ว่าลูกน้องที่ขายเขาไม่ได้รู้เรื่องไง
เขาไม่รู้ว่าในไหมสั่งอะไรสั่งกับใคร
ไม่มีใครมาบอกว่าต้องขายให้ในไหมราคาเท่าไหร่
แต่สิ่งที่นายไหมต้องการคือเขาบอกว่าเขาจะเอาหมูไซส์ใหญ่
มันเป็นไปไม่ได้อะที่จะขายให้ตัวละพันสาม
เพราะว่าหมูไซส์ใหญ่ราคาทุนมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วอะค่ะ
ทีนี้ ในไหมเขาสั่งผ่านแฟนของในไหมที่เป็นลูกน้องทำงานอยู่ที่ฟาร์ม
คือตั้งใจจะเอาไปฉลองช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไง
แล้วแฟนในใหม่เขาก็ไม่กล้าขายให้หรอกเพราะว่าไม่ใช่เจ้าของร้านแล้วก็ไม่รู้ราคาด้วย
ทีนี้ก่อนที่ในไหมจะมาฟาร์มนะในไหมทวงถามกับแฟนเรื่องหมูแล้ว
เขารู้ราคาเขาเป็นคนขายแต่จังหวะนี้คุณผู้ชมทำให้ในไหมไม่พอใจแล้วก่อเหตุแบบนี้

ครับครับยิงขึ้นฟ้าก่อนเลยนัดแรก แล้วก็มาต้อนต้อนต้อนคนงานผมอะ
สี่คนห้าคนเนี่ยต้อนเข้ามุมตรงนั้นตรงนี้ซึ่งมีน้าน้าคนหนึ่งอะ
บังน้องเขาคือน้าคนนี้สนิทเคยทำงานกับเขา
เขาก็เลยแบบหลบหลบอะไรอย่างเงี้ยคือให้ให้หลบออก
กูจะยิงไอ้นี่อะไรประมาณเนี้ย ครับผม
ก็ยิงตามเหตุการณ์คลิปแหละ ในคลิปเนี่ยประมาณสี่ห้านัดเนาะ
แต่ก่อนหน้านั้นน่าจะหกนัดเพราะว่า
โม่หนึ่งผมสันนิษฐานว่าหกไว้ก่อน
เพราะบางบางรุ่นมันมีห้านัด แล้วเขาก็วิ่งไปเปลี่ยนปลอกกระสุนปืน
ในรถในรถคือคือถ้าเมาหรือว่าคนไม่ได้เตรียมการมาดี
ผมว่าคิดไม่ได้ ป้องกันปลอกกระสุนเหมือนเก็บหลักฐานอะ พอเปลี่ยนมาปุ๊บก็มาไล่ตอด แล้วน้องเขาก็จนมุม
ว่าก่อนจะเกิดคลิปนี้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้ ในไหมนะนะไปไล่ยิงแฟนตัวเองจนแฟนต้องหนีเอาชีวิตรอดคือหนีเข้าป่าอ้อยไปแล้วแล้วก็มาก่อเหตุตรงนี้อีกนะคะครับ
เจ้าของฟาร์มเขาบอกด้วยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะ
พาคนงานที่อยู่ในคลิปผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพิเชษพงศ

แล้วก็มีคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์อีกสามคน

ตำรวจก็เรียกคนก่อเหตุคือในไหมมาไกล่เกลี่ย

เขาก็เลยเรียกค่าเสียหายค่าทำขวัญเป็นเงินสามแสน
แต่ว่าในไหมไม่ยอมจ่ายเงิน
เหตุการณ์นี้มันผ่านมาคุณผู้ชมอย่างที่บอก

เลยอยากให้ตำรวจยึดปืนในไหมไว้ได้ไหม

เขาจะเอามาก่อเหตุอีกหรือเปล่าแล้วก็อยากให้เร่งดำเนินคดีด้วย
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นักข่าวของเราก็ไปเจอ
เล่าให้กับนักข่าวฟังว่าโอ้คือในไหมเขาสั่งหมูไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว
แต่พอถึงเวลาที่จะไปรับหมูคนขายในฟาร์มเขาบอกไม่มีแล้ว
ถูกขายไปหมดแล้วไอ้ราคาพันสามที่จะเอาไม่มีหรอก
มีแต่สองพันห้าสามีก็เลยโมโห
เอาฟังเสียงภรรยาของในไหมหน่อยนะคะ
ที่ว่ายิงปืนตรงนี้แล้วมันมีเรื่องมีราวกัน

มีจ้ะเขาไปว่าโรงพักแล้ว

การเขาสิเอาค่าเยียวยาสามแสน
ผู้เฮานี่ตานั่นแล้วว่าเราบ่มี
สิมีจังใดก็อยู่ซ้ำนี่แม่นบ่

โอ้โหกลายเป็นว่าตอนนี้ธุรกิจแปรรูปหมู

แล้วลูกน้องเองก็กลัวไม่กล้ามาทำงาน
ไม่กล้าส่งหมูป่าให้กับลูกค้าตามออเดอร์
นี่ช่วงปีใหม่เนี่ยความจริงจะต้องขายได้เยอะใช่ไหม
ขาดรายได้ช่วงปีใหม่ไปเป็นแสนนะคะ
ทั้งที่มันเป็นช่วงทำเงินด้วย
แล้วเนี่ยตัวภรรยาในไหมบอกว่าอยากให้เห็นใจกันหน่อย

แต่ความจริงเรื่องนี้ต้องว่าไปตามรูปคดีนะคะ